กินล้างบาง
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่ย่านลำลูกกา
ปทุมธานีครับ

ว้าว
หือ
กินล้างบางวันนี้น้องแซคได้นัดแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ที่เป็นซุปตาลูกทุ่งสาวเสียงดี
มาเจอกันที่ย่านลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ดูกันครับว่าวันนี้ร้านดังเด็ดโดน
จะชวนว้าวแค่ไหน ร้านนี้หรือเปล่าลุงนี่นี่นี่นี่ครับ ใช่พี่แต่แน่นอนเลยครับผมขอบคุณ
ร้านนี้หรือเปล่าลูกนี่ครับ
เชิญของเราในวันนี้นะครับผมพี่ตั๊กแตนชลดาครับ สวัสดีค่ะ

นะครับที่ผมจะพาพี่ตั๊กกะแตนมา

พร้อมไหมครับสำหรับกินล้างบางในวันนี้ครับ
พร้อมมากค่ะต้องบอกว่า
พี่เตรียมล้างท้องมาตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้ว

ในกินล้างบาง
ร้านเด็ดของเราในวันนี้คือร้าน
ที่รับรองว่าถูกใจสายรักสุขภาพแน่นอน
เพราะที่นี่เขามีสวนผักผลไม้
และดอกไม้ที่นำมาประกอบอาหารให้เราได้ทานกันอย่างสดใหม่
ด้วยรสชาติจัดจ้าน
ถูกปากคนไทยอีกทั้งทุกมุมในร้าน
ยังมีบรรยากาศอบอุ่น
น่าถ่ายรูปเช็คอินเป็นที่สุดเลย

ที่ร้านนะคะจะเป็นอาหารสไตล์ไทย

เน้นอาหารที่ทำจากผักผลไม้แล้วก็ดอกไม้ในสวน
ปลอดสารพิษนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำให้ลูกค้าประจำเนี่ย

เพราะว่าเราจะมีอาหารที่เปลี่ยนไปเป็นประจำทุกเดือน
ตามฤดูกาลแล้วก็จะมีเมนูพิเศษต่าง
ที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้แวะเวียนมาชิมไม่ซ้ำกันในแต่ละเดือนด้วยค่ะ
ก็เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเป็นที่พักผ่อนวันสุดสัปดาห์ของคนที่อยู่กรุงเทพ

เปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ

สวยด้วยอร่อยด้วยสะอาดด้วยอร่อยเฉียบ
ว้าวมาแล้วครับผม
น่าทานน่ากินกันทั้งนั้นเลยแต่ละเมนูครับผม

ยอดครับไม่เสียแรงที่เรารอคอยครับผม
เนาะ น้ำลายไหลแล้วเนี่ย

แก้วไหนก็ได้ครับที่เข้ากับใบหน้าอันหล่อของผมครับผม

ครับผมอืมมันเข้ากับผมไหมนะครับ

สดชื่นมากครับผม
มีนี่ด้วยครับตอนอยู่ที่แรกไม่ได้สังหรณ์เลยครับผม

เป็นลูกปิงปองเลยแล้วมีดอกไม้ข้างในอะ

อันนี้คือน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ

เดี๋ยวมาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับผมนี่

จานแรกเราขอแนะนำมวลดอกไม้
เมนูที่มีเฉพาะร้านนี้เท่านั้น
แป้งสูตรพิเศษที่ห่อใส่เส้นหมี่ผัดใส่ผักและดอกไม้
สูตรพิเศษที่มาจากสวนของทางร้านโอ้โห

ห่อม้วนอย่างประดิษฐ์ประดอยจนได้หน้าตาสวยงาม
ใครสั่งมาไม่ต้องควักกล้องมาถ่ายรูปกันเลยครับ
น่ากินมากหอมเลยนะครับ อืมได้กลิ่นอะ

ขอชิมนะ ได้ครับผม

มันให้ความรู้สึกแบบอมเปรี้ยวอมหวาน

มีความเปรี้ยวเล็กน้อยมีความหวานเล็กน้อยนะ

และเห็นบอกว่าผักนี้มาจากสวนของทางร้านด้วยนะคะ
ซึ่งเขาปลูกเองไร้สารพิษ

เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
น้ำพริกดอกไม้ไข่ทิพย์จ้า
ตอนแรกผมนึกว่าไข่นก

เป็นไข่ทิพย์ครับซึ่งเอาไข่ไก่สด
เอาไข่ขาวนะครับแล้วก็ไข่แดงนะครับผม
แล้วก็มาผสมกับไข่เค็มครับผม
แล้วก็ออกมาเป็นไข่ทิพย์ครับผม

ก็จะมีผักนะครับนำไปชุบแป้งทอดนะครับผม
สมุนไพรจากทางร้านทั้งนั้นดอกไม้จากทางร้านทั้งนั้นเลยนะครับผม

อ่านี่ครับ โอ้โห ผักที่ทอดมาคือกรอบมาก

แล้วแบบว่าน้ำพริกมันมีความแบบละมุนลิ้นอะ
แล้วคือพอไข่ทิพย์กินกับน้ำพริกกะปิแล้วอะ
เมื่อกี้ยังไม่ทันได้แยกประสาทสัมผัสว่า

จริงแล้วอาจจะต้องชิมเออจริงเราอาจจะต้องชิมไข่ทิพย์แยก

แต่โดยองค์รวมแล้วมันมันมันเลิศนะบอกเลยว่า

ข้าวหน้าหมูคาคูนิ

หมูนี่ต้องนุ่มแล้วก็เปื่อยมากแน่

อะนะครับเดี๋ยวผมกินพร้อมกันเลยนะครับ

ละลายในปากเลยอะ แล้วถึงรสชาติการตุ๋นหมูให้นุ่มนิ่มแล้วหอมมาก อืมพูดเป็นเล่น
นะสมกับเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยต้องบอกว่าอร่อยมากจริง
เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับกับการ์เด้นสลัดครับผม ค่ะ
กาเดนสลัดสลัดสูตรพิเศษของทางร้านที่รวมเอาผักสดและผลไม้จากสวนมาคลุกเคล้ากับน้ำสลัดรสเปรี้ยวหวานสดชื่น
เพิ่มความโดนใจด้วยเบคอนทอดเรามาลองกันเลยครับโอ้โห น้ำลายสอ
และที่สำคัญนะครับน้ำสลัดของที่นี่นะครับเขาทำเองครับผมอืม
เป็นน้ำสลัด อิตาเลียน balsamic อันนี้หน้าเขาเป็นเบคอนกับผัก
มีหอมอะ หอมน้ำสลัดมากครับหอมไหม
โอ้โห แซ่บมาก เป็นไง อืม

อร่อยอะปกติแนนจะเป็นคนที่ชอบกินน้ำสลัด ครับ
ไอ้ที่มันเป็นไอ้ไข่ข้นขาวอะ
มีครีมอะใช่ป่ะเราไม่เคยกินแบบนี้เลย
เราคิดว่ามันใสมันไม่น่าจะอร่อยอะ

ต่อกันที่ของหวานกันเลยดีกว่าครับผม
แม่นแล้วจ้ะ พานาคอตต้า พี่สาวอยากชิมอะไรครับ
ต้องออกชื่อให้ถูกนะครับบางคนแบบมาเรียกแบบอนาคอนด้า
แม่ไปจับงูเหลือมอยู่หลังบ้านมาให้โอ้โห

เขาเรียกว่าพนาคอตต้าน้ำปลาหวานมะม่วงจ้ะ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
ก็คือปกติแบบพี่แตนชอบทานแบบของหวานอะไรไหมครับต้องบอกว่าปกติอ่ะไม่ทานไม่ได้เออไม่ทานไม่ได้อ่ะก็ดูจากหุ่นแล้วนะครับก็คือเป็นคนที่ชอบทานหวานอยู่แล้วของหวานนี้ขาดไม่ได้เลยอ่ะมีอะไรบ้างครับอันนี้ก็จะมีสโครนนะคะแล้วก็มียามะม่วงหาวมะนาวโหนะคะแล้วก็มีคอสเต็ปครีมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันก่อน
เนาะ อย่างนี้ไหม คนละนิดคนละได้นั่นแหละครับผมเราต้องทานคู่กับ แยมมะม่วงหาว นี่ แยมมะม่วงหาว อุ้ย แล้วก็ตัวนี้ clotted cream
ใส่ลงไปด้วยเลย ต้องทานคู่กันให้หมดเลยนะครับ ชุบ ยังไม่หมดนะคะครัวซองเนยสดนะคะ
มือนะครับผม ไม่น่าเชื่อเลยว่าผลไม้ไทยบ้านเราเนี่ยมาทำเป็นแยมอร่อยมาก
มะนาวโหคือดีอะพอกินแล้วมีความรู้สึก มีแบบกระปี้กระเป๋าเลยอะ

เมนูผลไม้กันบ้างครับผมนี่ Tropical Fruit นะคะ อ่าโอ้โห แล้วต้องบอกเลยว่าผลไม้นี้เขาเก็บมาจากสวนนะคะ
ซึ่งเป็นผลไม้ตามฤดูการของทางร้านด้วยงั้นพี่เลือกชมพู่แล้วกัน
ผมต้องกินแบบกล้วยมากกว่าของกล้วยนะ โอเคจะได้กล้วยเนอะ

ต้องบอกว่าปกติอะไม่ทานไม่ได้ ไม่ทานไม่ได้
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับโอ้โหพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ของข้าวกินไปแล้ว นะครับ ของหวานก็ตบท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แม่นแล้ว
ฟาดเรียบ และร้านเด็ดของเราในวันนี้นะครับ ร้านละไมการ์เด้นคาเฟแอนด์คาเฟ่นะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยเฉี ยบ เอ้ยและช่วงตลบ อร่อย เฉีย บ

ภารกิจของเราจะเป็นอะไรยังไม่รู้เลยตอนนี้ครับผมและที่สำคัญครับวันนี้นะครับเราได้แบบ เชฟครับผมเดินทางมาจากโคราชบ้านเองครับผมบอกเลยว่ามีฝีมือในการทำกับข้าวมากๆเลยนะครับผม ภารกิจของเราจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันจ้า ภารกิจในวันนี้มีชื่อว่า
เข้าสวนไปมวลดอกไม้
ทั้งสองคนจะได้ลองทำเมนูเฉพาะของทางร้านนั่นก็คือมวลดอกไม้นั่นเอง ความยากอยู่ที่ความละเมียดละไมในการทำกะเกณฑ์เหล่าเครื่องเคียงเส้นหมี่และดอกไม้ให้ได้ขนาดพอดีและนำมาห่อโดยที่ห้ามปริแตกเด็ดขาด
หากเมนูมวลดอกไม้ของทั้งคู่ออกมาสวยงามถูกใจคุณแม่เจ้าของสูตรคุณผู้ชมรายการก็จะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ
โอ้แปลงผักนี่โหระพาอันดับแรกเลยที่เราต้องเก็บ บอกได้เลยว่าผักที่นี่ปลอดสารพิษครับผม
อือหือหอมมากกลิ่นดีมากครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูม้วนดอกไม้กับพี่แตนกันครับผมไปเลยครับ
พี่แตนครับ มาแล้วครับผมนี่ครับ ดอกไม้ไป เก็บดอกไม้มาแล้วครับผมนี่ เอ้า มามามามา
เอ้าไปเก็บทำไมนี่แม่เขาเตรียมไว้ให้แล้วเนี่ยเนี่ยมีทั้งสามดอกเลย
ทำไมไม่บอกผมล่ะครับ ผมไปเก็บตากแดดหน้าดำหน้าแดงหมดแล้วครับ
แต่ไม่เป็นไร ครับ เก็บมาแล้วก็ เออเดี๋ยวแซคเก็บไปที่บ้าน เดี๋ยวไปกินที่บ้านนะ
อย่างนั้นเราลงมือทำกันดีกว่า ไปเลยครับ เนาะ
แล้วก็ใส่ดอกไม้ใส่ดอกไม้นี่นั่นนี่คิดว่าใส่ยังไงสวยก็ใส่ไปเลย
นี่ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะพับหัวท้าย อ่าแล้วก็ถึงขั้นตอนในการพัน นี่
เป็นไงสวยไหม สุดยอดมากครับ
ผมนอกจากจะหน้าตาดีแล้วฝีมือในการทำอาหารนี่ยอดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองทำบ้างครับ เออ
ทำไมมันเริ่มเละอะ ลูกแตก อ่านี่

แอบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าของเราต้องทำให้สวย

เฮ้ยโอเคเลยสวยสวย
ถ้าเราทำแบบนี้ตั้งแต่แรกมันก็จะดีแล้วนะครับผม
ถึงเจ้าแซ็คจะไปเก็บดอกไม้มาเสียเที่ยว

เพราะเมนูมวลดอกไม้จากการร่วมมือกันของทั้งคู่ออกมาหน้าตาดีทีเดียว

สอนคุณตะกะแตนมาด้วยตัวเองขนาดนี้
โปรโมชั่นจะไปไหนเสีย
มาฟังการประกาศผลจากคุณแม่กันดีกว่าครับ
หน้าตาดูดีและดูได้ไหมครับ

ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่

สรุปว่าสำเร็จ
และที่สำคัญนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ

แล้วก็บอกว่าดูรายการกินล้างบางมานะครับผม

รับไปเลยครับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับผม
น้ำมันชันหนึ่งแก้วฟรีทันทีจ้า

และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เล็กมากเลยนะครับผม
ที่มอบโปรโมชั่นดีนะครับให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
แต่พวกเราสองคนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผม

ความอร่อยไม่ต่างกันแน่นอน จริงๆครับผมจริงๆเชียวครับอย่างนั้นไปกันเลยครับท่านผู้ชม จริงนะ ภารกิจในวันนี้สำเร็จ
ไปแบบสบายๆ คว้าน้ำอัน
ชันฟรีหนึ่งแก้วให้กับแฟนรายการ เพียงมาเช็คอินที่นี่ หากอยากมาดูดดื่มบรรยากาศสบาย
เปิดบริการทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์
เวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็น
ที่สำคัญร้านนี้เขามีเมนูพิเศษ
รอต้อนรับลูกค้าอยู่ทุกเดือนเลยนะครับ
กินล้างบาง

เราก็ถึงร้านโดนของเราแล้วนะครับ

แซ่บ เซย แซ่บเส ย

โดนสมใจแน่นอนครับท่านผู้ชม
แซ่บเสยร้านอาหารสัญชาติไทยอีสาน
แถมมีลูกเซี่ยวเวียดนามนิด
ที่แค่ได้ยินชื่อก็ชวนน้ำลายไหลอีหลีครับพี่น้อง

แต่ซ่อนความแซ่บไว้ข้างในเต็มประหลอด
ต้องถูกใจอย่างแน่นอนอีหลีนะครับเด้อ
ที่ร้านนะคะจะขายอาหารเวียดนามอาหารอีสานและอาหารไทย
ร้านเปิดมาตอนนี้ครบสี่ปีแล้วค่ะ

คุณพ่อคุณแม่เป็นคนอีสาน

เราอยากจะเปิดร้านอาหารไว้ทำทานกันเอง
เพราะว่าจะมีสูตรประจำบ้านอยู่แล้ว
ลับความอร่อยของร้านเรานะคะ
ก็เราใส่ใจทุกขั้นตอนในการทำค่ะ

ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เราดองเองทำเอง

ก็จะเป็นสูตรเด็ดจากอุดรค่ะ
ผักที่เราใช้ในร้านก็จะเป็นมาจากสวนเราส่วนหนึ่งค่ะ
แล้วก็มีการจ่ายตลาดทุกวันนะคะ
วันต่อวันที่ร้านจะใช้ของสดใหม่ทุกวัน
ร้านเราก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าทานค่ะ
ทุกเมนูใส่ใจแซ่บอร่อยเฉียบ

เข้ากับพวกเราทั้งสองคนมากครับผม
เข้ากับหน้าเข้ากับบุคลิกและทุกอย่างใช่ไหมคะ
มันต้องมันอย่างนี้ครับกับพวกเราสองคนนะครับ

มีอาหารหลากหลายประเภทมากครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอีสานอาหารไทยนะครับ
และที่สำคัญแล้วมีเวียดนามด้วยนะครับผม

เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าจากเมนูแหนมเนืองครับผม

ประเดิมด้วยเมนูจากฝั่งเวียดนามที่ขาดไม่ได้
นั่นก็คือแหนมเนือง
แหนมเนืองสูตรพิเศษที่ทางร้านทำเองทุกขั้นตอน
ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มหรือเนื้อหมูหมักเอง
ซึ่งเป็นเนื้อหมูล้วนไม่ผสมแป้ง
กัดไปได้เนื้อเต็มเต็มคำ

มีมะม่วง มีพริกขี้หนูซอย มีแตงกวา แล้วก็มีหมู แล้วก็มีขนมจีนด้วย

ตอนนี้บอกเลยว่าอยากชิมมากตอนนี้

นิดบวกกับความเผ็ดความหอมของ ถั่วลิสงคั่ว
ไอตัวหมูที่พี่เขาทำเองเนี่ยคือมันหนึบหนึบดีอะ อ่าตอนนี้ผมต้องชิมแล้วแหละผมว่า
แล้วก็แบบแบบบ้านบ้าน อ่าใช่ครับ กินแบบจิ้มเอาเลยนะ
เรากินปกติทั่วไปไม่เป็นครับ นี่ครับ
ผมคิดว่ามันจะไม่เผ็ดแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันไม่เผ็ดอะ
มันจะขาดอรรถรสนะ เออมันก็จะไม่แซ่บไงมันต้องอย่างนี้แหละ
ต้องเครื่องมันต้องครบถ้วนแต่น้ำจิ้มเนี่ยโอเคมาก
เอาจริงอาหารแบบนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทั้งทานเผ็ดได้แล้วก็ทานเผ็ดไม่ได้ ครับ
เพราะเราสามารถเลือกได้เออแยกได้เพราะว่าน้ำจิ้มเขาก็ทำเองแล้วเขาก็แยกมาให้ด้วย
ให้ใส่พริกต่างหาก แต่ว่านี่ขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ข้าวเกลียบปากหม้อครับผม นี่ ซึ่งข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ย
ความพิเศษคือมันจะไม่ได้เหมือนข้าวเกลียบปากหม้อทั่วไปนะเขานำข้าวเกลียบปากหม้อเนี่ยไปปิ้ง
ปิ้งให้มันกรอบแต่ตัวข้างในเนี่ยก็ยังนุ่มหนึบนะ
แล้วตัวน้ำจิ้มเนี่ยเขาก็แยกมาให้เราผสมเองด้วยว่าสมมุติว่าเราชอบเปรี้ยวมาก
เราชอบเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยพี่แซคจะปรุงไหมลองปรุงหน่อย
ผมว่าให้พี่ปรุงให้ดีกว่า เพราะว่าจากเชฟแตนนะครับผม เอางั้นเหรอ
อันนี้น่าจะความเห็นน่าจะพอดีโอ้โหน่าจะกรอบมากมากครับผม
ดูที่จากลักษณะของแป้งนะครับผมนี่ครับแล้วจิ้มเลยดีกว่าครับ

บอกแล้วมีความกรอบมากแล้วก็ไส้เนี่ยแน่นมากครับผมนี่
หมูสับแล้วก็เนี่ยหมูยอแน่นอนผมจำได้เลย
ทานเปล่าๆก็อร่อย อร่อยเลยใช่ไหมคะไหนลองชิมบ้างดีกว่า
ผมบอกเลยว่า กรอบ แล้วแบบความหนึบข้างในเนี่ยมันโอเคมากเลยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมนี่
เป็นเมนูที่แบบว่า เราเกิดมาเราก็ได้กินเลยนะเมนูเนี้ย
เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้ ก็คือตำนัวปูปลาร้านะคะ ใช่ อืม
มากันที่เมนูอีสานกันบ้างครับส้มตำนัวที่มาพร้อมเส้นหมี่กับแคบหมู
นำมาตำกับน้ำปลาร้าสูตรเด็ดส่งตรงจากอุดรธานี
เมนูนี้แซ่บเสยรับประกันความโดนใจน้องแซกกับพี่ตั๊กแตนแน่นอน
ปกติไม่ค่อยได้เห็นนั้นเขาใส่เส้นหมี่นะ อืม
แต่ที่นี่แบบแปลกมากใส่เส้นหมี่น่าจะเป็นแบบสูตรของทางร้านนะผมว่า
คุณแซคพิสูจน์กินก่อนไหมคะ อ่า โอ้โห มานัวแน่นอนครับ
จริง ๆ ส้มตำเนี่ยกลิ่นปลาร้าต้องมา ก่อน จะรู้เลยว่า กิน
นี้ต้องน้ำต้องเป็นตัวโชว์
เอกนางเอกของเขาเลยก็คือปลาร้า
แล้วปลาร้าของจากร้านนี้เนี่ยเขาก็เป็นปลาร้าจากอุดร

แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าหนึ่งในปลาร้าที่อร่อยมากก็คือปลาร้ามาจากอุดร
เอาพี่แตงก่อนดีกว่า
มาอันนี้เขาจะใช้เส้นเส้นหมี่ จมูก

แค่เข้าไปในลิ้นเข้าไปในพุ้งแก้มแค่สัมผัส

เดี๋ยวเรามาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม

ครับกับเมนูแบบบาน อือฮึ แกงไก่หน่อไม้ต้มครับผม
และที่สำคัญนะครับบอกได้เลยว่าหน่อไม้นะครับ
พิถีพิถันมากดองเองครับดองหน่อไม้ส้มเอง
ปกติถ้าแบบเราแกงบ้านนะครับเราก็จะมีแบบน้ำปลาร้าแบบย่อย
อ๋อเหยาะๆใส่หน่อย มันได้กลิ่นปลาร้านิดนึง
อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาชิมน้ำก่อนดีกว่าครับสดน้ำ
เป็นไงน้องแซค มีแห้ง มีแห้งบ่ สดชื่น

มันให้ความรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นมาแล้วแบบ

กิน ซดปุ๊บ อืม จริงๆนะครับสมัยก่อนที่อยู่กับยายนะครับ ยายก็จะตักแบบมาให้ถ้วยเล็กๆนะครับ
เอาข้าวเหนียวปั้นแบบเท่ากับหัวป้ามือครับ
แล้วก็หยอดหยอดหยอดโป๊กโป๊กโป๊กลงไปแล้วก็ตักกินครับ
ปลาช่อนเนี่ยเขานำมาทอดกรอบก่อนแล้วก็นำมาลุยสวนอย่างที่เห็นซึ่งแบบมีผักเยอะๆอยู่ในนี้นะคะซึ่งแน่น ไปด้วยสมุนไพรนะคะหอมเครื่องเทศ อะฮะ ลุย สวนอะ อ่า อ๋อเป็น เป็นชม ไม่ไม่ลุยนะ ครับผม อืม แต่ปกติที่ไปทานมานะครับ ก็จะมีแบบปลาช่อนลุย สวนครับผมอันนี้ แปลกมากเข้าไปชม นะครับผมไม่ได้เข้าไป ลุย ครับผม ใช่ครับไปชิมกับเมนูนี้นะครับ
ช่อนชมฉวนครับ นี่ เนื้อปลานี่แบบ กรอบมากครับผม น้ำราดของเขาครับผม ผมชอบแบบแนวแนวเนี้ย มีความหวานครับ แล้วก็มีความแบบความเปรี้ยว แล้วก็มีความแบบกลมกล่อมมาก พี่ลองชิมอะ
มันมันได้อรรถรสของการแบบชมสวนจริงๆนะ เหมือนเข้าสวนไปเองอะ
บอกได้ว่ามาร้านเดียวแบบคุ้มมากครับ แนวอาหารแบบมีผสมผสาน
ผสมผสานกันไป ทั้งลาวเวียดนามยวนผสมกันไปนะฮะ หลากหลายให้เราได้เลือก
บอกได้เลยว่าอร่อย เชีย บ อร่อยเชี ย

ตอนนี้พุงเริ่มกลางแล้วครับตอนนี้บอกได้เลยว่า
โดนทุกเมนูมากมากครับผมแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ
ร้านเด็ดเราก็ไปมาแล้วนะ ร้านโดนเราก็ไปมาแล้ว

ร้านดัง ครับผมดังพอไหม
ไม่ใช่อันนั้นดังคนละดัง อ๋อ
ร้านดังนี่หมายถึงว่าเออเป็นร้านที่แบบ

คนแถวนั้นต้องรู้จักอยู่แล้วเอออะไรอย่างนี้
รับรองว่าดังกันแน่นอนครับถ้าแซคชุมแพรไปครับ
ไปต่อกันที่ร้านดังครับ โอ้โหแสบแก้ว

แม่ กินของอร่อยแล้วมีพลัง
แรงไม่ตกเสียงไม่ตกจริงพิธีกรของเรา
หากคุณผู้ชมอยากโดนของอร่อยกินแล้วคึกคักแบบนี้
ขอเชิญที่ร้านแซ่บเสยได้เลยครับ
บริการอาหารอีสานลาวยวน
เปิดทุกวันเวลาสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนฮาไทยราช
ช่วงต่อจากถนนสายใหม่
ขับรถมาสะดวกแถมมีที่จอดรถข้างร้านด้วยนะจ๊ะ

กินล้าง

โอ้ย

เนี่ย โอเค ถึงแล้ว ถึง

ทีมนะครับผมและ

ชัยราชวัฒน์ด้วยนะครับผม

และอาหารอร่อยไร้ผงชูรส

ร้านนี้เปิดมาปีนี้เป็นปีที่หกแล้วค่ะ
อาหารทะเลเพราะใน area แถวนี้
ไม่ค่อยมีร้านอาหารทะเลสดมีร้านอาหารทั่วไป
เราก็เลยอยากจะให้มีความแตกต่าง
จุดเด่นของร้านทะเลทิพย์ก็คือความสดของวัตถุดิบ

ความใส่ใจในเรื่องของความสะอาด
แล้วก็การเลือกใช้วัตถุดิบอื่นๆ
เราจะเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ

และที่นี่จะมีเฉพาะอาหารทะเลเท่านั้นนะคะ

เพราะเรามีลูกค้าที่เป็นมุสลิม
แล้วก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่รักสุขภาพ

ร้านทะเลทิพย์คลองสี่รับรองอร่อยเฉียบค่ะ
ว้าวเป็นยังไงครับ

สดสดทุกตัวครับผม

เมนูแรกผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากครับ

แกงส้มครับผมลูกสาคูครับ

ใช่ อันนี้มันแกงส้มไข่ปลาริวกิว

แกงส้มไข่ปลาริวกิว
ทีเด็ดคือไข่ขนาดใหญ่พิเศษ
แกงส้มรสจัดจ้านแบบแกงใต้แท้
ใส่ความเปรี้ยวจากส้มจี๊ด
ปรุงรสตามด้วยน้ำตาลตะโนด

ชามนี้หอมจี๊ดจ๊าดน้ำลายสอเลยครับ

ที่ใครที่มาที่นี่นะครับ

เริ่มจากเม็ดสาคูกันก่อนดีกว่า

ไข่ใหญ่มาก ไข่ใหญ่มาก ครับผม
หอมเนอะ เครื่องหอมมากครับผม
กลิ่นเครื่องเทศลอยปะทะจมูกขึ้นมาเลยค่ะ

ทำไมมีเมตตากับพี่จังไอ้สองล้านเมื่อกี้ไม่เห็นตักให้เลย อ๋อก็เออก็

อะไรประมาณนี้ครับใช่ โอ้โห

ผมบอกเลยว่าถึงเครื่องมากครับผม
จริงเปล่า ไหนต้อง ลอง ใช่ พี่แตนลองชิมน้ำดูครับ
เจ้มจ้นมาก โอ้โห มีครบทุกรสชาติ
มีความเปรี้ยวมีความหวาน
มันมีความเผ็ดในในอะเผ็ดข้างในแบบเผ็ดร้อนอะ
แบบชิมเข้าไปแล้วแบบเผ็ดที่คอแล้วก็ลงไปที่ลำไส้
แล้วก็ไปสุดท้ายที่กระเพาะความเผ็ดนะครับโอ้แบบหลายสเต็ปมาก
ไข่ปลาคือหนึบมากอะมันหนึบแล้วมันแบบไม่คาวเลย
ถ้าเป็นบ้านเราก็แบบตึงตึงหนึ่ง
ให้ความรู้สึกเหมือนกินไข่ปลาหมึกเหมือนกันนะ คล้ายๆนะ
เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
เมนูนี้บอกได้เลยว่าเหมาะกับพี่ตั๊กกะแตนมากครับผม

กับเมนูปลาแรกแรกจี๊ดครับผม
ฮะ

ผมต้องย้ำไงว่านี่คือปลาแรดนะครับ

ปลาเรดแรด

ปลาแร็ดจี๊ดปลาแร็ดไซยักษ์สดเนื้อแน่นหั่นได้ชิ้นพอดีคำ
ราดด้วยน้ำพริกสูตรเฉพาะ
ผสมผสานความแซ่บของเครื่อง

และความเปรี้ยวจากส้มจี๊ด
ลงตัวจนกลายเป็นเมนูเด็ด
ที่ใครมาเป็นต้องสั่งมาลิ้มลอง

ผมว่าน่าอร่อยนะ แล้วก็ น่าตาดีอะ
ดูที่ขอบจานครับ เครื่องเคียงคือผักเยอะมาก
เห็นว่ามีถึงสิบสามชนิด โอ้โห
แล้วปลาแรดนี่แบบว่าเขาหั่นเป็นชิ้นมาให้แบบทานง่ายนะ
และที่สำคัญนะครับไม่มีขายที่ไหนนะครับผม

เห็นว่าเมนูนี้เจ้าของร้านเขาคิดค้นขึ้นมาเองด้วย
เนื้อปลาแร็ดเนี่ยมันจะมีความเป็นมัน
มันใช่ไหมแล้วพอเอามาทอดแล้วก็ลาดกับน้ำกะปิที่ผสมกับส้มจี๊ดนี่
ต้องลองแล้วล่ะ เด็ดที่เด็ดต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน
ผมว่าเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง ได้

นี่ครับผมเหมาะสำหรับคนที่แบบรักสุขภาพนะครับผม

น้ำลายของเขาอะคล้ายกับน้ำพริกกะปิ

ใช่ครับแล้วก็จะมีแบบหอมส้มหอมส้มจี๊ดอะนำมา
ต้องบอกเลยว่าถูกใจคนที่รักสุขภาพนะ

แล้วแบบไม่มีความคาวของปลาเลยนะคะ

เมนูเมรีขี้เมาค่ะ
โอ้โหเหมาะกับพี่แตนมากเลย

ทำไมฮะทำไมถึงเหมาะ เมียดีครับ

เมนูชื่อแปลกแต่อร่อยเด็ดไม่เหมือนใคร
ต้มยำน้ำข้นที่มีปลาทับทิมหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
ทอดจนได้สีเหลืองทอง
แล้วนำมาลงหม้อไฟต้มยำ
ใส่ผักใส่เห็ดออรินจิ

ถือเป็นเมนูขายดีติดอันดับของทางร้านเลยล่ะครับ
ก็จะเป็นเนื้อปลาทับทิมครับผม

ดูเจ้มจ้นมาก อืม

เผินนะให้ความรู้สึกเหมือนแบบคล้ายต้มขาไก่เหมือนกันนะ

แล้วมัน กะทิแบบ คือดีอะ

แล้วก็แบบหอมถึงเครื่องแกงมาก
ได้ผสมเหมือนเหมือนลูกครึ่งระหว่างต้มข่าไก่ผสมกับต้มยำอะ
อืม
แล้วก็เปรี้ยวแบบเหมือนกับเครื่องต้มยำอะไรประมาณนี้ครับผม
สมกับตรงขาไก่ มีความแบบ มันมัน
กลมกล่อมเนาะคือมันกลมกล่อม ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ยำสามกรอบครับผม
ยำสามกรอบนี้ก็เท่าที่ตักมานี่ก็เห็นมีปลากระพงนะคะมีปลาหมึกมีกุ้ง
มีกุ้ง นะฮะแล้วก็มีกระเพาะปลา มีหอย แมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ นี่ จัดไป อืม ขอบคุณครับผม

ผมบอกเลยว่าน้ำยำเขาดี ครับผม
หอยคือดีสด สดเลยค่ะแล้วก็ น้ำยำคือดีอะ

รสชาติกำลังดีเลย ผมว่ารสไอ้น้ำน้ำยำของเขารสชาติดีมาก
อืมคือมันกินได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ ใช่ครับผม
และตอนนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ชิมมากันทุกเมนูแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และร้านดังในวันนี้นะครับ ร้านทะเลทิพย์นะครับ
บอกได้เลยว่า อร่อยเฉียบ มา เป็นยังไงบ้างครับพี่แตนครับ
มากินล้างบางในวันนี้ครับ อิ่มมากอร่อยมาก อิ่มทั้งมุก
ทั้งอาหารจุกทั้งอาหารปะโถเอ้ยใครใครที่มาก็พูดแบบนี้
เอา อยากมาอีก เออ ไว้มีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวให้ทีมงาน
ชวนพี่แตนมาใหม่นะครับ เพราะว่าชีวิตไม่ได้มีแค่วันนี้ครับผมโอเคค่ะ
ความรักมันจบลง แต่ฉันคงไม่สิ้นชีวิต เป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับ
พูดแค่นี้เอาไปแต่งเพลงได้แล้ว เอาเหรอ ก็มันเพลงพี่
เอาตั๊กแตนชลดาร้องสตริงครั้งแรกในชีวิต
เพลงใหม่ล่าสุดของพี่ตั๊กกะแตนชลดานะครับผมก็สามารถเข้าไปฟังในช่อง
ครับผมเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับผม
ในช่องของพี่ตั๊กกะแตนด้วยนะครับผม
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่สาว ตั๊กกะแตนนะครับผมที่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ

อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่
ตามไปกินให้หมดบาง
ในกินล้างบาง
ร้านอาหารทะเลสดที่อยู่ใกล้แค่ลำลูกกา
ร้านสวยบรรยากาศย้อนยุค
ที่พูดได้เลยว่าหากยังไม่ได้มาลิ้มลองทะเลทิพย์
อย่าเพิ่งแน่ใจว่าเคยกินของอร่อย
ท้าให้คุณผู้ชมมาลองได้ทุกวันพฤหัสบดีถึงวันอังคาร
เวลาเที่ยงถึงสามทุ่มหยุดทุกวันพุธครับ
และในวันนี้ทั้งแซคและพี่ตะกะแตน
ก็ได้กินล้างบางสามร้านเด็ดดังโดน
ทั้งสิ้นจำนวนสิบหกเมนู
ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าแซ็คจะไปล้างบางที่ไหนกับใคร
แล้วพบกันใหม่ครับ
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่

เหนียวสะอื้นจริงๆฮะ
กินล้างบาง